คุณผู้ชมไม่ได้อยากเป็นแค่คนรวย

อยากจะเป็นคนที่สวยแล้วก็รวยมากด้วย

เมื่อวันนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็เจอเรื่องราวมาซ้ำเหมือนเรา

คนในวงการบันเทิงก็โดนมาหลายคนเหมือนกัน
อย่างคนแรกค่ะเจ้าพ่อสายฮานแน็กชาลี
โอ้โหจะผิดหวังกับชีวิตครั้งใหญ่ทั้งที

เขือเทศพริกไทยเออเพื่อความเจ็บใจ
แต่คุณผู้ชมอย่าไปลอกเลียนแบบนะเข้าโรงพยาบาลเด้อนะฮะส่วนอีกหนึ่งสาวเอากับเขาด้วยเหมือนกัน

ชั่นฮาแบบนี้คุณผู้ชมจ๋าอะดูสิคะเออ กินดิฉันจังเลย
ดิฉันกินคืนบ้างเออนะคะแหลกกูจังเออเขาว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ
ส่วนอาการที่หนักที่สุดน่าจะคงเป็นคนนี้แหละค่ะ
ไปเลยค่ะร้านหมูกระทะแต่ไม่ได้ไปกินหมูกระทะ
กินอะไรดี ตั้งไฟให้ร้อนๆลอตเตอรี่จี่เข้าไปค่ะ ดูสิคะ ลอตเตอรี่
ไอ้คนที่ร้องไห้เสียน้ำตาไปเพราะผิดหวังเนี่ยมันก็มีแต่คนที่ยิ้มออกมันก็มาค่ะ
ฮายอาภาพรอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับงวดที่ผ่านมาแม่บอกแม่ได้กำไรจ้า
ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเหมือนว่างซื้อไปสามหมื่นเออ
แต่แม่ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดสองเนี่ยถูกไปยี่สิบใบ
คุณผู้ชมคือรับทรัพย์ไปแปดหมื่นอ้าวไปเข้าเนื้อกำไรกำไรเออ
รอบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยจ้า อะถือว่ารอด
ยี่สิบใบ อันนี้เบอร์ ไอ้ที่รอดอะยี่สิบใบไอ้ที่ไม่รอดอีกปึกหนึ่ง
ดีนะที่ลงทุนแล้วยังกำไรด้วยอะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็หอมปากหอมคอพอ
อย่าไปตามเขาหมดนะคะไม่ไหว
ถ้าตามเขาหมดเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวได้นะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ